ผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าแอดบาวจันทบุรีครับ
มีเรื่องชกต่อยกันกับคุณลุงวัยเจ็ดสิบปี
แต่ว่าระหว่างแอดบาวเพลี่ยงพล้ำ
มีผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนะ

อะไรนะอะไรนะ เฮ้ย ไม่ต้องใช้เดี๋ยวเดี๋ยว

เก่งเก่ง
มันหาเรื่องกูเนี่ย หาเรื่องอะไรก็นั่งอยู่เนี่ย เฮ้ยก็ได้ไม่เป็นไร หาเรื่องกูเลย ตีคนแก่นะ
ก่อน ถ่ายไปโยถ่ายวิดีโอ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ไม่ต้องตำรวจเป็นสารวัตรลูกจิก
อยู่แล้ว ลูกพี่กูอยู่แล้ว พอพอพอนะ
ต่อย ตัวมันหนักมันต่อยตัว อะไร พี่ทำไมลุมอย่างนี้ล่ะ เจ็บมือ

เห็นง้างเท้าขึ้นมานี่ก็แบบควรจะ
แล้วคุณลุงแกอายุเจ็ดสิบแล้วอะ
เจอสองคนลุมอะประเด็นคือเสื้อฟ้า

นี้ ไม่ไม่ใช่เพื่อนของ ไม่รู้จักใครเลยแต่ไป
ไปหมดฮะเราใส่ซาวให้เฉยนะ นึกว่า
ก็เลยเป็นแอดบาวจันทบุรีนะครับก็เหตุการณ์มันเกิด
ขึ้นตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์แล้วนะครับ
สวนสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชที่เขตเมืองจันทบุรีหรือว่าทุ่งนาเชยครับ
ตอนแรกเนี่ยคุณลุงวัยเจ็ดสิบปีเหมือนจะเข้าไปห้ามแอดบาวจันทบุรี

สุดท้ายก็ชกต่อยกันเนี่ยคุณผู้ชม
แต่ดูจากภาพเนี่ยตอนแรกก็มีแค่สองคนนะฮะ

คือจริงแล้วเนี่ยสองคนนี้เขารู้จักกันดีอยู่แล้ว
แต่พอชกต่อยกันเหมือนอารมณ์มันพาไป
แล้วก็ชกกันเองอย่างจริงจังดุเดือด
กระทั่งช่วงท้ายท้ายเหมือนแอดเบาเสียหลักเพลี่ยงพล้ำไป อืม

แต่จู่ชายเสื้อฟ้าซึ่งเป็นใครมาจากไหนก็ไม่ทราบ

คนที่ถ่ายคลิปและทุกคนที่อยู่นั้นต้องไปห้ามกันว่า

แล้วภาพมันก็หนักขึ้นหนักขึ้นเราต้องฟีดภาพไว้เนี่ยฮะ
อาศัยจังหวะชุนละมุนมาจากไหนไม่รู้

ชาวเน็ตก็เลยพากันตำหนิแอดบาร์ว่า
โอ้โหคุณไปลุมเขาทำไม

แล้วอยากให้ตำรวจดำเนินคดีทั้งคู่ด้วยนะ

ไปติดตามเรื่องราวจนได้ความว่า
จริงแล้วเนี่ยทั้งคุณลุงกับแอดบาวเนี่ย

จะดำเนินคดีแล้วก็ให้ชายเสื้อฟ้า

แล้วก็มีรายงานว่าตำรวจรู้ตัวชายเสื้อฟ้าแล้ว

เนี่ยโอ้โหใบหน้าฟกช้ำ

คุณผู้ชมอาการก็ดีขึ้นพักฟื้นอยู่
แต่เราไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขามาทำร้ายกัน

ไปลุมไปร่วมกับเขาด้วยกับเขาซะอย่างนั้น